มาบอกกันเป็นประจำจนจะสนิทกันอยู่แล้ว
อะไรอะ แขกที่ไม่ได้รับเชิญ
พี่เหลือมโอ้มาอีกแล้วค่ะไปดูค่ะ

แต่ว่าก็ไม่อยากให้มา ค่ะ ไม่ต้องไอ้ตัวนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากแล้วนอน
พร้อยอยู่แบบนี้ นอนนิ่งอยู่บนขื่อแล้วจ้ะตัวมันแน่นตัวมันใหญ่นะงานนี้พี่เจ้าของบ้านต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
กู้ภัยมาเชิญค่ะเชิญออกไปเลยค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะ
อยู่ที่ตำบลกกดูอำเภอเมืองจังหวัดเลย
บอกว่างูเข้าบ้านพี่กู้ภัยก็ไม่รอช้า
มาพร้อมอุปกรณ์บ่วงเชือกมาครบเลยนะคะ
ทำการจับเจ้างูตัวนี้ดูคุณผู้ชมค่ะ
ดูนะขณะที่กำลังจับอยู่ คุณดูมันดิ้นดิ้นดิ้น
เห็นไหมมันหนีมันไม่ยอมให้จับง่ายนะ
พี่กู้ภัยต้องช่วยกันจับแบบดึงบริเวณหัวมันอะ
แล้วก็ดึงตรงท้ายด้วยนะคะใช้เวลากันอยู่นานเหมือนกัน
กว่าสิบนาทีถึงจะจับเจ้างูเหลือมตัวนี้ได้
เพราะว่ามันเหนื่อยแหละไม่มันเหนื่อยเราก็เหนื่อย
มีอยู่สองอย่างแต่โชคดีที่มันเหนื่อยก่อนหมดฤทธิ์
ก็เลยยอมให้จับซะดีแบบนี้คุณผู้ชม หมดแรงคอห้อยเลย
ลากออกมาดูซิจับออกมาดูซิมาวัดขนาดกันสักหน่อย
แม้ไม่ได้รับเชิญขนาดนี้ยังจะมาตัวใหญ่อีก
วัดขนาดกันค่ะตัวมันใหญ่จริงคุณผู้ชมค่ะ
ยาวสามเมตรค่ะหลังจากนั้นพี่กู้ภัยก็ต้องใช้เวลาในการหากระสอบด้วย
ใช่ เพราะว่าตัวมันใหญ่มากเลยอะก็นำมันเข้าสู่ถุงกระสอบแบบนี้
เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะจ๊ะ
อย่ามาอยู่ในบ้านคนนะจ๊ะไม่อย่างนั้นก็จะโดนจับมาวัดแบบนี้จ๊ะ